พิจารณาในวาระสองแล้วก็สามในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
มีหลายสิ่งที่แตกต่างไปจากการจัดสรรงบประมาณของปีก่อน
ซึ่งนักวิชาการก็ได้แสดงความห่วงใย
ถึงการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้นะครับว่า
ควรจะให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้มากกว่านี้
ติดตามจากรายงานของคุณสิริวัณรักษัตริย์ครับ
วันหน้าทุกอย่างพร้อมที่จะกลับมาที่เดิม ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
ภายใต้วงเงิน สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ล้านบาท
ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ขั้นรับหลักการไปแล้วด้วยคะแนนเสียงเอกฉัน
ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
หากมองภาพรวมของการจัดสรรงบประมาณ
เมื่อแยกออกมาเป็นรายกระทรวงพบว่า
การจัดสรรลดหลั่นกันไปตามความสำคัญ
แต่กระทรวงกลาโหมกลับเป็นกระทรวงเดียวที่ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้น
ในมุมมองของนักวิชาการมองว่า
การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของรัฐบาลครั้งนี้
มีความแตกต่างจากปีที่ผ่านมา
เพราะเน้นจัดสรรงบประมาณตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ส่วนการเทงบประมาณไปให้กระทรวงกลาโหมก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะรัฐบาลต้องการถ่วงดุลเสถียรภาพด้านความมั่นคงไว้
แต่สิ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่า
การใช้จ่ายงบประมาณของกระทรวงกลาโหมมีประสิทธิภาพหรือไม่นั้น

จะเป็นการจัดงบประมาณตามที่เขาเรียกว่าแผนยุทธศาสตร์
แล้วก็รัฐบาลก็มีแผนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี

เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันเหมือนกับเป็นแผนทิศทาง นะฮะ
ซึ่งอันนี้ถูกต้องคือว่าเหมือนกับองค์กรหรือบริษัทเนี่ย
นะเหมือนกับคนคุณต้องมีทิศทางซะก่อนว่าจากวันนี้
ไปสู่ ยี่สิบ ปีข้างหน้า เราจะเป็นอะไรหรือทำอะไร
มองเรื่องภาพเศรษฐกิจอาจจะไม่ตรงกับที่เขาวาดไว้
คือเขาวาดไว้ว่าปีนี้จะขยายตัวมาถึงปีหน้านะฮะ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นการมองโลกในแง่ดีนิดหนึ่งนะฮะ
ถ้าทำทั่วไปเนี่ยผมอาจจะเรียกว่า สามเปอร์เซ็นต์ กว่าหรือ สามจุดห้า
แต่ไม่เป็นไรตัวนี้จะมีความหมายว่า เมื่อมีพื้นฐานอยู่ที่ตรงนี้
การคาดการณ์สมมุติว่าถ้าเกิดดีเกินไปนะฮะ
อาจจะทำให้เรื่องของงบประมาณไม่ได้เป็นไปตามนั้น
ขณะที่นายอนุสรธรรมใจอดีตกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
คณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังมองว่า

ควรต้องจัดสรรให้สอดคล้องกับแผนงานในหนึ่งปีงบประมาณข้างหน้า
และยุทธศาสตร์ของประเทศระยะยาวมากกว่านี้
โดยควรเพิ่มขนาดของเม็ดเงินงบประมาณจากปีที่ผ่านมา
เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหลาย
ขณะที่การตั้งสมมุติฐานเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวดีขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
จะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเจ็ด ถึง สี่จุดสอง นั้นก็มีความเป็นไปได้
แต่รัฐบาลควรปรับโครงสร้างงบประมาณโดยพยายามลดงบประจำมากกว่านี้
รวมทั้งยังเห็นว่าการปรับลดงบประมาณกระทรวงกลาโหมที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้ออาวุธลงมาในสัดส่วนเดียวกัน
โดยควรจัดสัดส่วนของการลงทุนทางด้านบุคลาการและงานวิจัยของกองทัพ
มากกว่าการจัดงบประมาณไปที่การจัดซื้ออาวุธจากต่างประเทศ
แต่ควรลงทุนเพื่อสามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เองได้ในประเทศ
ขณะเดียวกันยังเห็นควรเพิ่มงบประมาณเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกร้อยละห้าถึง
รวมถึงงบประมาณในการแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างการเติบโตจากภายในประเทศอีกร้อยละยี่สิบ
พร้อมไปกับการจัดเก็บภาษีจากฐานทรัพย์สินเพิ่มเติม และปรับปรุงประสิทธิภาพของรัฐวิสาหกิจ ให้ส่งรายได้เข้ารัฐเพิ่มจากปีที่แล้วไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ
เพิ่มมาตรการการลดรั่วไหลและปิดช่องทุจริตในระบบราชการรัฐวิสาหกิจและระบบการเมืองที่แต่ละปีมีไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านบาทลงให้ได้
หากสามารถอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ รัฐบาลจะสามารถเพิ่มงบประมาณของประเทศขึ้นไปแตะที่ระดับ สาม ล้านล้านบาทได้ และน่าจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนโดยรวม
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน